คือบันเทิงไทยรัฐเราเนี่ยนะอัปเดตข่าวคราวของพี่ตูนเนี่ยทุกวันเลยเพราะเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้พี่ตูนเนี่ยหายไวๆนะคะ
เมื่อกี้ก้อยกลับมาถึงโรงพยาบาลตอนห้าทุ่มครึ่ง พี่ตูนยังไม่นอนแล้วก็รอก้อยอยู่ก้อยก็แอบตกใจเพราะปกติสี่ทุ่มก็เข้านอนแล้วเขา บอกว่างีบไปเมื่อตอนเย็น ค่ะ อ๋อ
พอเดินเข้าไปเดินเข้าไปในห้องแล้วก็พบว่าโซฟาถูกจัดเป็นที่นอนให้ก้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกเช้าพี่ก้อยจะเก็บเข้าที่ ค่ะ
แต่กลับมาวันนี้โซฟาถูกจัดเรียบร้อย หนูทำงานมาเหนื่อยมาถึงจะได้นอนเลยพี่ตูนพูดเรียบๆตามสไตล์แต่ก้อยนี่น้ำตาไหลฮือ
ดูสิคะแล้วมีปอลอด้วยนะน้องหมูเป็ดก็มานอนเฝ้าพี่ตูนด้วย เห็นไหมเป็นยังไงคุณผู้ชมอย่าว่าแต่พี่ก้อยเลยนะ
เราสองคนที่ได้ฟังข้อความนี้อ่านข้อความนี้ก็ แอบน้ำตาซึมกับความ น่ารัก ใช่ ไหมพี่แจ๊กกะ รีน คือพี่ตูนเขามีความเอาใจใส่มากอะ คือมันเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะถึงแม้มันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมีมูลค่ามันมีคุณค่าทางความ รู้สึกทางใจมากเลยอะซึ่งอย่างที่บอกมีคนเข้ามาแสค่ะอืม คือดิฉัน น่ะแบบ น้ำตาซึมอะ ใช่ ค่ะอืมอืมดงความคิดเห็นกับข้อความ เนี้ย เกือบพันข้อความคุณผู้ชม หลายๆคนแน่นอนว่าส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนบอกว่า ค่ะ อืม อืม
ป่วยไวๆเนาะเพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่วันที่ทีม แพทย์จะได้ผลสรุปในการ รักษา ใช่ด้วย อาการทาน ยาว่าร่างกายของพี่ตูนดีขึ้นอย่างไรบ้างแต่อย่างที่ทราบก็คือดีขึ้นนะ คะแล้วก็ปฏิบัติตามแพทย์สั่งทุกอย่างบันเทิงไทยรัฐเองก็เชื่อว่าด้วยพลังแห่งความรักเนาะไม่ใช่แค่จากพี่ก้อยนะคะ แต่ว่าจากคนไทยทั้งประเทศเองค่ะอืม ใช่สองอาทิตย์ที่เขาบอก ค่ะ อืม อืมอืมที่ส่งให้กับพี่ตูนก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากบันเทิงไทยรัฐที่ส่งให้พี่ตูน